ที่จะไปเยือนอินโดนีเซียที่สนามเสนายันนะคะโดยทศตวรรณศรีปานค่ะ
ที่เคยมีประสบการณ์ได้รับความกดดันจากการไปแข่งขันที่สนามแห่งนี้
ก็ให้คำแนะนำกับนักเตะฟุตบอลทีมชาติไทยค่ะ
ทีมชาติไทยนะคะก็ยังคงปักหลักฝึกซ้อมค่ะอยู่ที่สนามมัดยาสเตเดียมนะคะในกรุงจาการ์ตาซึ่งโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทัพช้างศึกก็กล่าวถึงการที่ต้องเผชิญหน้ากับกองเชียร์ของอินโดนีเซียที่สนามเสนายันนะคะซึ่งสนามแห่งนี้สามารถจุแฟนบอลได้ถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คนค่ะว่าเวลาอยู่ในสนามที่มีแฟนบอลเยอะๆนะคะก็จะต้องสื่อสารกันให้มากขึ้นต้องคอยบอกกันเพราะว่าโค้ชที่อยู่ข้าง

เป็นเกมที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายนะคะย้อนไปเมื่อฟุตบอลซีเกมรอบชิงชนะเลิศเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตอนนั้นยังสามารถใช้ทีมชุดใหญ่ลงไปแข่งขันซีเกมกันได้โดยเป็นทีมชาติไทยเจอกับเจ้าภาพอินโดนีเซียนี่แหละค่ะแฟนบอลที่เข้าชมเกมการแข่งขันในนัดนั้นนะคะราว หนึ่งแสน คนที่แห่มาส่งเสียงเชียร์ให้อินโดนีเซียซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างระทึกขวัญค่ะเมื่อทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำก่อนจากชาติชายเขียวเสนนะคะแล้วก็เป็นการกระตุ้นให้แฟน
เคยตัดสินเกมของทีมชาติไทยมาแล้วสองนัดด้วยกันนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือเกมที่ทีมชาติไทยค่ะบุกไปแพ้อิรักถึงศูนย์ประตูต่อสี่ในฟุตบอลโลก สองพัน
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสิบสองทีมสุดท้าย
ซึ่งหมานิงให้ใบแดงไล่กรวิทนาวิเศษแบบค้านสายตา
แล้วก็ยังเขียนรายงานด้วยนะคะว่าเป็นการฟาวที่รุนแรง
มีสิทธิ์ที่จะถูกแบนเพิ่มมากกว่าหนึ่งนัด
ก่อนที่สุดท้ายค่ะสมาคมก็จะแถลงข่าว
และก็ส่งหลักฐานโต้แย้งรายงานจากผู้ตัดสินได้สำเร็จ
ส่วนอีกหนึ่งนัดที่หมานิงทำหน้าที่นะคะก็เป็น
ในศึกชัยนาคัพ สองพันสิบเก้า รอบชิงชนะเลิศที่ไทยแพ้ให้กับอุรุกวัย ศูนย์ประตูต่อสี่ค่ะ
โดยผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งและสองก็จะมาจากจีนเหมือนกันนะคะ
ส่วนผู้ตัดสินที่สี่เป็นชาวเลบานอนค่ะ
อย่าลืมส่งกำลังใจนะคะในเกมกลุ่มจีน
ที่สองของทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนอินโดนีเซียวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดเหมือนเคยนะคะ
จะเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปนะคะ
โดยเกมการแข่งขันก็จะแข่งขันในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ